คือสัญชาติยานของความเป็นแม่เนี่ยรักลูกทั้งหมดแหละ

ดูแม่หมาที่ลุ้นเหลือเกิน
ลูกหมาเนี่ยมันไปอยู่ในซอกแล้วเป็นยังไงนะ
มันร้องใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูภาพนี้พร้อมกันนะคะ

นี่เสียงลูกหมานะ เออเนี่ยมันเป็นซอกหินนะคะแล้วกว้างสักประมาณสิบเซนเท่านั้นเองอะ ครับ
แต่มันลึกมากนะคุณทัศนัยคุณรัชพรมันลงไปสามเมตร
แล้วดูแม่มันยืนดิ ใช่ ลูกหมาห้าตัวนะมันตกอยู่ไปในซอกนั้น
ร้องแบบหาแม่ระงมเลยอะค่ะแล้วดูสิกู้ภัยสว่างศรีวิลัย
จุดบึงโขงหลงที่จังหวัดบึงกาฬเนี่ยก็พยายามจะทำยังไงจะช่วยลูกหมาเหล่านี้ได้
รู้ว่าลูกฉันอยู่ในนี้มนุษย์ช่วยลูกฉันหน่อยนะ
เจ้าหน้าที่ก็วางแผนกันนี่คือเขาเอาไม้ไผ่มาผูกกับเชือก
แล้วก็หย่อนลงไปเพื่อที่จะมัดที่ขาของลูกหมา

ยากคุณเพราะว่าซ่อมันเล็กมากแล้วก็ต้องมัดให้ให้มันถูกตำแหน่งด้วย
เพราะว่าหมายังเล็กดูแล้วรู้ฟังจากเสียงรู้เลยว่ายังเด็กมาก
แล้วมันก็ต้องดิ้นช่องมันแคบแล้วมันมืดด้วย
ก็ต้องเอาไฟส่องกันพยายามอยู่เป็น
ชั่วโมงค่ะอันนี้ตัวแรกขึ้นมาได้แล้ว
หลังจากนั้นก็พยายามอยู่อีกสักพักนึงนะคะ
ตัวที่สองตัวที่สามขึ้นมา
แล้วแต่ละตัวนะคุณตอนที่ทีมข่าวเราไปดู
บอกว่าอุ๊ยมันมีรอยเป็นรอยถลอก

กว่าจะมัดขามันแล้วดึงขึ้นมา
คือจังหวะร่วงลงไปก็ถลายถลอกกันลงไปแล้วด้วย
ใช่ส่วนอีกสองตัวที่ติดลึกลงไปอีก
เจ้าหน้าที่ก็พยายามช่วยจนท้ายที่สุดนะคะ

นายปัญญาเถาพุทธาเจ้าของบ้านเนี่ยเล่าให้ฟัง

พอมาดูเนี่ยนะแม่หมามันวิ่งวนไปวนมาอยู่ตรงซอกตรงนั้นตรงลานหิน
แล้วพอมองลงไปอุ๊ยลูกหมาอยู่ในซอกหิน
ผมก็พยายามช่วยอยู่นานแต่ไม่สำเร็จ
ก็เลยต้องแจ้งกู้ภัยแล้วดูสิ
คุณถลอกเต็มตัวไปหมดเลย พอมันมาเจอแม่เนี่ยมันก็เจ็บเนี่ยมาดูดนมใหญ่เลยอะค่ะ
ไม่รู้ว่าขาเขอหักด้วยหรือเปล่า เออเดี๋ยวต้องให้สัตวแพทย์ตรวจดูตรวจเช็คร่างกายนะคะ นั่นสิฮะ
ซึ่งทางนายปัญญาเนี่ยเจ้าของเนี่ยเขาบอกว่าโอ๊ยผมสงสาร
ผมให้ข้าวให้น้ำมันกินมาสักเดือนนึงแล้วพอมันมาเจอเหตุแบบนี้เนี่ย
อะ นะฮะไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์นะฮะก็เนี่ยฮะ
ความเป็นแม่เป็นลูกมันผูกพันนะครับ